สวัสดีครับ ติดตามข่าวกีฬาในช่วงบ่ายนะครับกับผมเกริกชัยคุณโทนะครับ
ไปสรุปผลกันหน่อยนะครับศึกฟุตบอลช้างเอฟเอครับ
เมื่อวานที่ผ่านมานะครับบุรีรัมยูเนเต็ดก็เปิดบ้าน
เอาชนะแชมป์เก่าอย่างเชียงรายยูเนเต็ดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ศึก เอฟ เอ คัพ รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ
คู่บิ๊กแมทเมื่อวานนี้บุรีรัมยูเนเต็ดเปิดบ้าน
พบกับริโอเชียงรายยูเนเต็ดเริ่มเกมเพียงแค่สิบสามนาทีนะครับ
บุรีรำมาได้จุดโทษแล้วก็เป็นโจนทานบูรินกิ
ยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับให้เจ้าถิ่นขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ ครับไปแล้วเลือก
นาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับจากจังหวะเตะมุม
ธีราทรเล่น กับพีระดล นะครับเลือกเล่นสั้นครับ จากทางธี
ก่อนที่จะเปิดให้กับเดเบสุราก้าให้กับบุรีรัมย์

ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเก้า ครับ แล้วก็ธีร ทรดูครับ
จากนั้นนะครับเชียงรายเองก็พยายามจะเอาประตูคืนให้ได้นะครับ
แล้วก็จังหวะนี้โชดีพัฒน์หลุดเข้าไป ยิงไล่ขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
โชติพัฒน์พุ่มแก้วตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับ
จากนั้นบุรีรัมย์เองก็มาได้จุดโทษลูกที่สองของเกมนี้นะครับ
ไมคอนมาเกรสยิงเข้าไปไม่พลาดนะครับสามต่อหนึ่ง
จากนั้นนาทีที่เก้าสิบสามไมคอนเองก็ได้พาบอลเลี้ยงหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ
แล้วก็ซัดเข้าไปเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ก็ทำให้บุรีรัมยูเนเต็ดเอาชนะเชียงรายไปสี่ต่อหนึ่งนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ
ลำพูนวอริเออร์พบกับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ก็เกิดเหตุการณ์ไฟสนามไม่สามารถใช้งานได้
ตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับจากนั้นได้มีการแก้ไขจนกลับมาแข่งขันได้ตามปกติ
ก่อนจะมีการแก้ไขกลับมาแข่งขันอีกสองนาทีแล้วก็ไฟก็ดับอีกทีหนึ่งนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางลำพูนเองไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้นะครับ
ส่งผลให้ผู้ควบคุมการแข่งขันต้องตัดสินใจยุติเกม
แล้วก็ปรับแพ้ลำพูนวอริโอต่อหนองบัวพิชยะไปในที่สุดนะครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้าย
เอาชนะสมุทรประการซิตี้ไปสิบประตูต่อเก้านะครับ
แล้วที่พบกับการท่าเรือนะครับทั้งสองคู่นี้เลื่อนการแข่งขันไปก่อนนะครับ